เสร็จนักเรียนนักเรียนเนี่ยจับโจรคุณผู้ชมดู
เหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะนี่มีการรับแจ้งถึงอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถกระบะนะฮะตำรวจสพนางรองที่บุรีรำ
ก็รีบมาตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์
แยกไฟแดงปรายศนีย์ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
มีคนบาดเจ็บขาหักหนึ่งรายก็คือคนนี้ฮะ
นายบุญส่งนามวงอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
มีนักเรียนพลเมืองดีสี่คนบอกกับตำรวจบอกนี้
ที่แท้ผู้บาดเจ็บครับเป็นโจรขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านครับ
ทีนี้พอได้ข้อมูลจากนักเรียนมาแบบนี้ตำรวจก็ต้องอายัดตัวผู้บาดเจ็บ
ซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะเอาไว้สอบสวนนะฮะ
เพราะว่าไปก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ชาวบ้านเขาจริงหรือเปล่านะครับ
โดยทีนี้พฤติการของนายบุญส่งหรือว่าคนบาดเจ็บหรือว่าโจร
ขโมยที่จังหวัดสุรินที่อำเภอสังขะ
แล้วก็ขี่มาถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาที่บุรีรำคือข้ามจังหวัดมาเลยนะฮะ
แล้วก็ยังมาก่อเหตุขโมยขวดน้ำผึ้งของแม่ค้าบริมทาง
หยิบใส่ตระก้าหน้ารถไปเฉยเลยหนึ่งขวดแล้วก็ขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว
เมื่อมาถึงหน้าโรงเรียนถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ห่างจากจุดที่ไปขโมยน้ำผึ้งของแม่ค้ามาสิบกิโลเมตรขับมาตรงนี้

ก็เลยนี่คุณไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกคันนึง
ที่เขาจอดไว้และขี่ไปหน้าตาเฉยเลยก็คือรถคันที่มาเกิดอุบัติเหตุนี่แหละฮะ
เจ้าของรถจักรยานยนต์ตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วตรงนั้นมีนักเรียนนี่คุณ
นักเรียนก็ไล่ตามตัวดังกล่าวจนมาประสบอุบัติเหตุนะ
ก็ถือว่านักเรียนช่วยไล่แล้วก็จับโจรได้นะครับ
ทีนี้คุณพี่นิพาเพิ่มพรชาวบุรีรำ
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไปแล้วมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์มาทำธุระ

พอลงจากรถไม่ถึงนาทีเลยแม่คนร้ายขึ้นคล่อมเฉยเลย

ซึ่งเธอเสียบกุญแจทิ้งไว้แล้วก็ขี่ออกไปต่อหน้าต่อตา
ตอนนั้นพยายามดึงรถจักรยานยนต์ไว้แต่ไม่ทันนะฮะ ตกใจสิคะโอ้โห โอ้บอกว่าโอ้โห
ไมมันทำแบบนี้อะ อืม ก็กะว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าโทรศัพท์
มันไหวพอเอ๊ะใจอ้าวตอนแรกคนขายของกว่าลูกค้าเขามาซื้อของ ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไร ตอนนั้นคนร้ายเนี่ยมีการมึน
มันทำหน้าเฉยเองก็ว่าลูกค้ามาซื้อน้ำปั่นพอจะมันขึ้นรถฉันลงไปดึงมันไว้

ทีนี้นักเรียนพลเมืองดีสี่คนก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นก็กลัวนะแต่ก็อยากจะช่วยเจ้าของรถอยากจะช่วยคุณป้าท่านนี้
ก็เลยขี่ประกบฮะนี่นักเรียนแต่ละคนนะ
ของแม่ค้าขายน้ำพึ่งก็ยอมรับว่างงเหมือนกัน
เพราะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเทียบแผง
หยิบน้ำผึ้งขวดละสี่ร้อยบาทไปดื้อหน้าตาเฉยเหมือนกันนะฮะ
เธอก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานได้ทันแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องคดีความตำรวจเปิดเผยว่าขณะนี้
ผู้ต้องหาขาหักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังไม่ได้นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเพิ่มเติม
แต่ได้อายัดตัวไว้แล้วนะฮะตั้งข้อหาไว้ก่อนเลย
เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนทั้งลักทรัพย์แล้วก็ขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แต่ว่าก็ต้องสอบปากคำต่อว่าไปก่อเหตุขโมยมากี่รายแล้วคุณ

เขาถึงบอกอย่าคิดทำไม่ดีเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวดนะคะ